ยิ่งตอนนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความเชื่อ
ของชาวบ้านที่เขาอยู่พื้นที่ต่าง
เขามีความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภยังไงกันบ้าง
ตั้งใจฟังให้ดีมาเป็นชุดคุณผู้ชม

คุณผู้ชมคุณสืบสกุลคุณอาริยา

ค่ะเพราะว่าจุดนี้นี่นะ
เป็นจุดที่ชาวบ้านเลื่อมใสสัทธามาก
ก็คือสารเจ้าแม่ทุ่งหนองทองกลางทุ่งนา
ตำบลแสวงหาอำเภออ่างทอง

พร้อมกับน้ำแดง
เอาไปถวายให้กับเจ้าแม่นะคะ
ซึ่งต้องมีการจุดทูบเทียนเส้นไหว้
พร้อมด้วยผู้หญิงที่แต่งกายด้วยชุดขาว

เขาบอกว่ามาเข้าทรงเพื่อหาเลขเด็ด
บรรยากาศนี่โอ้โหค่อนข้างวางเวงก็ว่าได้
แล้วก็ทั้งมืดทั้งลมแรง
ยิ่งระหว่างทำพิธีก็มีลมพัดมาตลอดเลยนะคะ

แล้วหลังจากที่ประทับร่างทรงเรียบร้อย

ร่างทรงก็ทำไม้ทำมือแบบนี้
ชาวบ้านก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย

งวดนี้เลขสูงมาก

ประทับร่างทรงกันเสร็จเรียบร้อยชาวบ้านบอกได้เลขสี่สิบแปดเอาไปเสี่ยงดวงกัน

นี่แปลว่าร่างทรงต้องรีบรีบทำพิธีนะ เพราะว่าช่วงนั้นคือยังเคอร์ฟิวอยู่
จริง ประมาณทุ่มกว่าๆเอารีบทำพิธีพอเสร็จแล้วปุ๊บอ้าวจะสี่ทุ่มเอาแยกย้ายกันจ้า แยกย้ายกัน
ทีนี้ไปดูต่อค่ะคุณผู้ชมคะไปที่เชียงใหม่นะที่วัดทุ่งขี้เสือ
ที่เนี่ยเลขที่เจ็ดหมู่ห้าตำบลชมพูอำเภอสารพีค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เดินทางไปทำบุญไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด
อย่างที่สารเจ้าพ่อเสือเพราะว่าใครที่จะมาแสวงโชคเนี่ยจะต้องมาที่นี่
เขาต้องไหว้ไหว้ด้วยเทียนสามเล่มธูปห้าดอกหรือว่าเก้าดอกก็ได้ ครับ
แล้วถ้าเกิดว่ามาไหว้แล้วประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่จะกลับมาแก้บนด้วยไข่
หรือถ้าสมมุติเกิดใครบอกว่าขอโชคไปเยอะแล้วได้โชคเยอะจริง
บางคนเนี่ยจะกลับมาช่วยบูรณวัดต่อไปนะคะ ครับ
ดูที่นี่ฮะบรรยากาศการหาตัวเลขของชาวบ้านหนองแต้ที่หมู่สามตำบลโนนขวางอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ซึ่งก็ออกไปขอเลขเด็ดกับต้นตะเคียนยักษ์ที่ขุดเจอในหนองน้ำขนาดใหญ่หลังหมู่บ้าน
ชาวบ้านเชื่อว่าเจ้าแม่ตะเคียนจะให้โชคให้ลาบ
โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้
เศรษฐกิจฟื้นเครื่องเหลือเกินเงินทองไม่ไหลเข้ามาเลย
คราวนี้ขอให้เงินไหลเข้ามานะฮะ
โดยนายแต้มอินทุวงศ์นะครับอายุ ห้าสิบสาม ปี
คุณลุงแต้มก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
มีการขุดลอกสระน้ำท้ายหมู่บ้าน
ระหว่างที่รถแบ็คโฮลกำลังขุดดินอยู่นั้นนะครับ
ปรากฏว่าขุดไปขุดมาเจอต้นตะเคียนเก่าแก่

คาดว่าอายุหลายร้อยปีแล้ว
อดคล้องกับที่ชาวบ้านหลายคน

เคยฝันว่ามีเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ใต้น้ำ

แล้วเจ้าแม่ตะเคียนและลูกสองคนเดินออกมาจากสระน้ำเก่าแห่งนี้

กระทั่งมีการขุดพบต้นตะเคียนยักษ์ดังกล่าวนะครับ

เล่าด้วยฟังเล่าด้วยนะฮะว่านี่ผมตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ย
บอกว่าชาวบ้านเมื่อเห็นต้นตะเคียนยักษ์ต้นนี้
ก็ชาวบ้านก็ออกมาขอโชคลาภโดยเฉพาะเลขเด็ด
พากันจุดทูบจุดเทียนบูชาเอาแป้งโรย
หวังโชคดีหลายคนเห็นเลขคล้ายกันคือ
เฮ้ยสี่มาอีกแล้วฮะสี่สามสี่นะครับ
เริ่มอยู่ ตั้งแต่งวดที่ไม่ได้ซื้อ
เลขอะไร สี่สาม สี่

ค่ะอยู่ที่อ่างทองนะคะ
ที่วัดอ่างทองพัฒนาจังหวัดกำแพงเพชร
อยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลวังไซอำเภอคลองขลุง
ที่บอกว่าเยอะนี่สิบสามต้นค่ะ
ถูกขุดขึ้นมาจากลำคลองในหมู่บ้าน
แล้วก็ให้โชคกับชาวบ้านในจังหวัดเนี่ยมากว่าสองงวดแล้วนะ
เจ้าแม่ศรีสุดาเก้าสี่หกเมื่อกี้ผมป้า
คุณตาดีจริง หกปีพูดให้เต็มเก้าร้อยสี่สิบหก

ล่าสุดนี่นะเจ้าแม่ศรีสุดาก็ลงประทับร่างทรง
แล้วก็หยดน้ำมันทำพิธีบอกเลขเด็ด
ให้กับชาวบ้านที่ไปรอดูนั่นแหละค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่และกรรมการวัดเกาะจัดเก้าอี้

แล้วก็เป็นระเบียบให้กับชาวบ้านได้ไปนั่งชมกันด้วยนะคะ
เรียกได้ว่าหลายคนไม่พลาดแล้วก็ไปส่องดู

เขาบอกว่าเห็นเป็นเลขเดียวกันคือห้าหนึ่งเก้ากับสาม
อันนี้แล้วแต่ใครจะตาดีได้ตาร้ายเสีย

อันนี้คือที่กำแพงเพชรใช่ไหม
ชาวบ้านเขาล่ำลือกันจนแบบฮือฮามาก เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาเตรียมที่จะเอาเลขที่บ้านที่ถูกต้นลำไยอายุร้อยปีโค่นทับ
เสาซุดสองต้นแต่เจ้าของเขาก็ยังไม่ยอมตัดนี่ดูสภาพสิคะ
บ้านนี้คือบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เก้า ที่หมู่หนึ่งตำบลศพสายอำเภอ สูง เม่น ก็ เป็น
บ้านนี้เป็นบ้านของคุณยายสมจิตเวทมนต์อายุหกสิบห้าปี
แล้วต้นลำไยที่มาโค้นทับบ้านเนี่ยช่วงคืนก่อนไงประมาณนักสองทุ่ม
คุณตาสามีของคุณยายเนี่ยนะก็ไปนอนเฝ้าที่สวน
แล้วบ้านก็เลยเหลือยายนอนอยู่คนเดียวยายตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยายก็บอกว่ายายจะยังไม่ตัดเพราะว่ายายเนี่ยรอให้พ่อค้ามาตัดไปเอง
อันนี้คือต้นลำไยนะ แล้วหลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ชาวบ้านก็ไปถ่ายรูปแล้วแน่นอนค่ะไปซื้อเลขที่บ้านของคุณยาย นี่ฮะ
นี่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์เก้า หมู่หนึ่งนะคะ บุญปั่นเวทมนต์เนี่ย
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ไปซื้อนะเขาไปซื้ออายุของคุณตาคุณยายหกสิบห้าเท่ากัน
คุณผู้ชมครับไปช่วยกันยกหน่อยหุ้ยเล่หุ้ยฮึบฮึบฮึบ
ยกอะไรฮะ นี่ครับยกหิน นี่ฮะ ค่ะ
ชาวบ้านกว่า ยี่สิบ คนช่วยกันยกก้อนหินขนาดใหญ่ สอง ก้อนขึ้นมาจากน้ำแม่กลองนะครับ
โดยใช้ท่อเหล็กยาวสามเมตรหนาห้ามิลลิเมตรอันนี้ไม่ต้องจดนะ
เป็นความยาวของท่อเหล็กกับความหนาเท่านั้นเอง
แล้วก็เอาไม้ดันคานงัดขึ้นมานะฮะก้อนหินสองก้อนก้อนแรกรูปทรงสี่เหลี่ยม
กว้าง สามสิบ เซนติเมตร ยาว สี่สิบห้า เซนติเมตร หนา ยี่สิบห้า เซนติเมตร หนัก สามร้อย กิโลกรัม

ก้อนที่สองสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างสามสิบเซนติเมตรยาวสามสิบเซนติเมตรหนายี่สิบห้าเซนติเมตร
หนักประมาณสองร้อยสามสิบกิโลกรัมนะครับ
หลังจากชาวบ้านช่วยกันยกแล้วก็ขึ้นไปไว้ที่แท่นปูนช้าง
ขออภัยแท่นปูนข้างศาลตาเงินยายทองในวัดต้นลำไยหมู่สามตำบลบ้านใหม่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
คนที่พบหินทั้งสองก้อนคนแรกก็คือคุณวิสูจน์เจิมจุนอายุ สี่สิบสาม ปี
ก็บอกว่าไปพบขณะที่ไปหาปลา
พบเห็นแสงสีทองริมแม่น้ำแม่กลองบริเวณใกล้ท่าน้ำวัดต้นลำไยนี่แหละครับ
ก็เลยลงไปดู พบว่าเป็นหินศิลาแรงสีแดง มีแสงแดดสะท้อนรำไรทำให้มีสีคล้ายสีทอง
ก้อนเนี่ยทองเปล่งประกายเลยนะ

ยกเท่าไหร่ยกไม่ขึ้นสักทีนะฮะ
ก็เลยต้องนิมนต์พระอาจารย์ขาวเจ้าอาวาสวัดต้นลำไย
มาทำพิธีจุดทูบเทียนอันเชิญขึ้นจากน้ำ
จนสามารถช่วยกันยกก้อนหินขึ้นมาได้สำเร็จนะครับ
ด้านชาวบ้านและคอลอตเตอรี่เนี่ยนะ
ทราบข่าวก็พากันแห่ไปขอลอตเตอรี่ขอเลขนะครับ

สร้างความตื่นเต้นและประหลาดใจกับชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ
ว่าหินตั้งหลายร้อยกิโลกรัมขนาดนี้
ทำไมลอยน้ำเขาบอกลอยน้ำมาติดฝั่งได้
แต่ที่สำคัญนะฮะสลากกินแบ่งรัฐบาลที่วางแผงขาย

แปดหกห้า หกห้าแปด ห้าแปดหก ห้าหกแปด เป็นไงคะ เกลี้ยง จ้ะ ค่ะ

สลับหมดแล้ว ขายในหมู่บ้านหมดเกลี้ยงพริบตาเลยนะครับ

ปิดท้ายช่วงนี้ที่บรรยากาศวัดเขาพระทอง
ตำบลเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อย
หลังจากที่เงียบเหงามานานนะคะ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคเดินทางไปพร้อมกับผ้าเจ็ดสีดอกไม้ธูปเทียน
กราบไหว้ขอเลขเด็ดจากเรือตะเคียนทองโบราณอายุกว่าร้อยปีลำนี้

แต่ว่าแต่ละคนก็ใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่นะ
ขณะที่นักเสี่ยงโชครายหนึ่งบอกว่า
หลังจากที่ลูบถูที่เรือตะเคียนทองโบราณเนี่ย
เห็น เห็นเลขชัดเจนเขาบอกเขาเห็นสองห้าหนึ่งนะ
ส่วนแม่ค้าที่ขายสลากินแบ่งรัฐบาลก็บริการถึงที่เลยนะคะ
เอาแผงสลากมาตั้งขายอยู่บริเวณนั้น

แล้วก็หวังว่าจะโชคดีกลับไปกันนะคะ
ส่วนนักเสี่ยงโชครายนึงเนี่ยเขาก็โชว์ลอตเตอรี่ด้วยว่า
เขาซื้อแบบเลขคู่เลขคู่คืออะไรนะ

เมื่อกี้เขาซื้อสามสามเจ็ดพี่คนนี้
ไปฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันคิดยังไงคะ

ฮะ เลขเบิ้ลค่ะ